ไทยรัฐขอเปิดประเด็นรักร้าวของโบวี่อัธมาและโอมอิทธิศักดิ์นะคะ
คู่นี้เขาคบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปี

แต่ว่าล่าสุดคุณเขาลือกันให้แซ่

แต่ว่าฝ่ายชายยังติดตามฝ่ายหญิงอยู่
เหลือเพียงรูปที่โอมอวยพรวันเกิดโบวี่เมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาก็หลายเดือนแล้วนะ

นั้นมาถึงวันนี้หกเดือนซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวว่าทั้งคู่ซุ่มสร้างเรือนหอกว่า
ทโดยแหล่งข่าวเล่านะคะว่าโอมเนี่ยพยายามง้อแต่ไม่สำเร็จและเพิ่งตัดสินใจเลิกกันสัปดาห์ก่อนนี้เองโดยผู้ จัดการส่วนตัวโบวี่บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเรื่องข่าวที่ห่างกันก็ทราบบ้าง อืมค่ะ
ส่วนสาเหตุของการห่างเอาไว้ให้โบวี่แจ้งอีกทีดีกว่า
แต่ที่อยากบอกทุกคนก็คือโบวี่กับโอมเนี่ยอายุเท่ากันนะสามสิบสี่ปี
โบวี่ไม่ได้คบแฟนเด็กกว่าอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
คือหลายคนบอกว่าโบวี่คบกับหนุ่มรุ่นน้อง
แต่จริงเขาอายุสามสิบสี่เท่ากันนะคะ
แล้วก็ มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวเอง
ก็ไม่ได้ปฏิเสธออกมาแบบนี้ไม่รู้ว่าข่าวลือที่ว่าเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่า

มันก็ต้องมีประเด็นบ้างล่ะนะ
เดี๋ยวรอทั้งคู่มาชี้แจงก็แล้วกันนะคะ